ฟังอีกหนึ่งเรื่องน่าเบื่อน่าเอือมระอาของชาวบ้านที่ระนองกันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่ามีวัยรุ่นกลุ่มนึงชอบตีกันเป็นประจำเลย
กลางดึกทีไรยกพวกตีกันหลังคาบ้านเขาแตกเขาพังเสียหายกันไปค่ะ
ต้องแจ้งความแจ้งตำรวจกันมานะคุณผู้ชมดูคลิป เดินกันมาเนี่ยค่ะ
ตำบลบางริ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อน
เขาเล่าให้ฟังเลยว่าตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าเขากำลังนอนหลับกันสบายเลย
อีกคนถือปืนบางคนก็ถือก้อนหินขวดแก้ว
เครื่องใส่กัน กลางถนนแบบนี้ที่ตักผงยังมาเลยเห็นไหมคะ

เออก่อนที่จะมาฟาดกันเนี่ยไปกวาดบ้านดูก่อนนะ
ถือของถือของอะไรกันมานะคะกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้
นายสะอาดช่วยเต็มวัยหกสิบห้าปีเขาเล่าให้ฟังค่ะว่า
เขาได้ยินเสียงทะเลาะกันตีกันตั้งแต่ตีหนึ่งยันตีสี่ สามชั่วโมงเต็ม
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันอะภาวะกันไปสิจะพุ่งเข้ามาบ้านเราไหม
หลังคาจะพังตรงไหนบ้าง
เช้าวันที่ยี่สิบสี่เมื่อวานนี้เด็กวัยรุ่นนอกพื้นที่กับในซอยยิงกัน
ปาก้อนหินขวดแก้วใส่กันแล้วดูสิมันไปร่วงบนหลังคาบ้านเขาอะค่ะ
เขาก็ไม่กล้าออกมาดูเพราะเขาก็กลัวโดนลูกหลง
เขาบอกกระเบื้องแตกไปห้าแผ่นแล้วถามว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นจะซื้อกระเบื้องคืนให้เขาไหม
ไม่อะซ่อมกันเองล่ะค่ะบ้านใครบ้านมัน
เดือดร้อนเขาเหลือเกินนะคะอีกหนึ่งหลังที่ได้รับผลกระทบคือบ้านของโกตุ๋ยค่ะ
บ้านนี้ที่มีกล้องวงจรปิดนี่แหละ เขาบอกซอยนี้นะตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
วัยรุ่นเนี่ยตีกันแทบทุกวันเลยค่ะเขาเองก็รู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็เลยต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ถึงได้มีภาพเหตุการณ์แบบนี้ให้เห็น
บ้านตัวเขาเองเนี่ยโดนทั้งก้อนหินทั้งขวดแก้วปลาใส่หลังคา
กระเบื้องแตกไปห้าแผ่นเหมือนกันค่ะบ้านข้างเคียงอีกสองหลังก็แตกไปสี่ห้าแผ่น

มันแก้ปัญหาระยะยาวไม่ได้สักทีค่ะ
แถมบางครั้งโทรไปแจ้งตำรวจรู้ไหมตำรวจตอบเขามาว่ายังไง

ตำรวจทำไม่ได้ใช่ไหมคะเลยให้ไปแจ้งทหาร

เขาเลยบอกว่าไหนพึ่งตำรวจไม่ได้
ขอให้สื่อมวลชนเป็นปากเสียงให้หน่อยได้ไหม
เพราะตอนนี้ทุกคนอยู่กันอย่างหวาดภาวะ

แถมเดือดร้อนยันพระสงฆ์นะคะ

คือยังตีกันเสร็จหรือยังไม่รู้อะนะ เออแล้วบางทีตีกันเสร็จแล้ว

ให้หน่อยได้ไหมทหารก็ได้ตำรวจก็ได้ใครก็ได้ช่วยหน่อยเถอะ
ขอให้เขามีชีวิตหลับนอนอย่างสงบสุขสักที ล่าสุดมีรายงานมาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ควบคุมตัววัยรุ่นที่เกาะเหตุมาได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะส่วนใหญ่อายุ
ยังไม่ถึงสิบห้าปีเลยโอ้เยาวชนเด็กมาก
ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็รับทราบเรื่องนี้แล้ว แล้วก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
แล้วเขาบอกเลยว่าถ้ายังปล่อยประละเลยอีก
จะถือว่าผู้ปกครองมีความผิดด้วย

ว่าเวลาพวกเยาวชนตีกันนักเรียนนักเลงเนี่ย